พรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ
ซึ่งรัฐบาลตั้งเป็นวงเงินงบขาดดุล สามจุดสอง ล้านล้านบาท
พรุ่งนี้แล้วนะคะจะเข้าสู่ที่ประชุมสภาพผู้แทนราษฎร
เพื่อขอความเห็นวาระแรก
ทีนี้แต่ละฝ่ายจะเป็นวิบฝ่ายค้านก็ดีฝ่ายรัฐบาลก็ดี
เขาก็ต้องมีการแบ่งสัดส่วนบริหารเวลากันนะคะ
วันนี้ค่ะนายวิรัติรัตนเศรษฐ์ประธานวิปฝ่ายรัฐบาล

วิบรัฐบาลแล้วก็วิบฝ่ายค้านบอกว่า
ที่สุดแล้วที่ประชุมมีมติขยายเวลาการอภิปรายร่าง
พรบงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อย
เพิ่มเป็นฝ่ายละสิบแปดชั่วโมง
จากเดิมคือเดิมทีเดียวเขาตกลงกันไว้ที่ฝ่ายละสิบห้าชั่วโมง
โดยจะเริ่มประชุมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีในเวลาพรุ่งนี้
แล้วก็เลิกการประชุมคืนหลังเที่ยงคืนของแต่ละวัน
เพื่อจะได้มาประชุมต่อในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้น
โดยไม่ต้องนับองค์ประชุม
ส่วนฝ่ายใดประท้วงก็ให้หักเวลาของฝ่ายนั้น

ขณะที่การแถลงรายละเอียดงบประมาณรายจ่าย
ของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ส่วนนี้ท่านต้องเป็นคนแถลงก่อนเลย

โดยไม่นับรวมเวลาอภิปรายของฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน
ส่วนการอภิปรายของคณะรัฐมนตรีได้เวลาคือเอาไปหกชั่วโมง
ให้รวมอยู่ในโคต้า สิบแปด ชั่วโมงของฝ่ายรัฐบาลด้วย
ขณะที่นายสุธินคลังแสงนะคะประธานวิปฝ่ายค้านเนี่ย
ทีมข่าวก็ไปถามว่าวันพรุ่งนี้สามวัน สิบเจ็ด
จะพูดเรื่องอะไรบ้างกรอบนะคะสำหรับฝ่ายค้านที่จะอภิปราย
มีหลายเรื่องเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการจะดูว่า
การใช้งบประมาณทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนหรือไม่
แก้ไขปัญหาของประเทศตรงจุดหรือเปล่า
ใช้งบประมาณเป็นไปตามหลักระเบียบวิธีงบประมาณตามกฎหมายหรือไม่
รวมถึงงบประมาณที่จัดโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้หรือเปล่านะคะ
ส่วนใครจะอภิปรายบ้างสสจากเจ็ดพรรคฝ่ายค้าน
รวบรวมออกมาแล้วนะคะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกคน
อกจากนี้ในช่วงยกมือคุณสุธินคลังแสงยืนยันเลยว่า
เอาเฉพาะพักเพื่อไทยก่อนนะไม่มีงูเห่าแน่นอน
เพราะว่าการประชุมมติออกมาแล้วห้ามแหกกฎพัก
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าจะมี สิบสาม หรือ สิบสี่ งูเห่าจากพรรคเพื่อไทย

ไม่มีประชุมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเอาเดี๋ยวดูกันอีกทีแล้วกันนะเรื่องนี้นะคะ
เอาไปถามฝากฝั่งของรัฐบาลกันบ้างนะคะ
อุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ
บอกว่าไม่กังวลหากฝ่ายค้านจะเน้นอภิปรายทุกประเด็น
เพราะว่าได้เตรียมความพร้อมข้อมูลด้านงบประมาณในทุกประเด็น
เหมือนกันที่เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาล
มาแบบครบถ้วนและพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอ
จากสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรนอกจากนี้มั่นใจว่า
ร่างพรบงบประมาณปีหกสามเนี่ยนะคะจะผ่านมติของสภา
อย่างแน่นอนแม้จะมีเสียงปริ่มน้ำก็ตามค่ะ
คุณผู้ชมคะดูอีกหนึ่งท่านนะคะได้รับเลือกให้มาเป็นสอสอ
แต่สุดท้ายไม่ได้เป็นสอสอไม่ได้ทำหน้าที่ในสภาพผู้แทนรัศดรนะคะ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ
บอกว่าจากการที่เขาไปดูไปศึกษา
ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า
มันมีปัญหาพอสมควรนะโดยเฉพาะเรื่องของความเหลื่อมล้ำ

เพราะถ้าเกิดว่าไปดูไส้ในลึกของพรบฉบับนี้
พบว่างบประมาณส่วนกลางคือมันไปกระจุกอยู่ส่วนกลาง

เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคุณธนทรบอกว่า
ต้องเอางบกลางกระจายลงสู่ท้องถิ่น
ให้อำนาจการบริหารงานกับท้องถิ่นเป็นอิสระมากขึ้น
ก็คือกระจายอำนาจสู่ภูมิภาคนั่นเองนะคะ
ระบุว่าร่างพรบฉบับนี้
จะเป็นการตอกย้ำถึงการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มนายทุนขนาดใหญ่

คุณธนทรให้ข้อสังเกตน่าสนใจ
ทำให้อีกสิบปีข้างหน้า อนาคตประเทศไทยจะมองไม่เห็นเลย